ที่บอกว่าต้องการเครื่องมือพวกประแจพวกอะไรเนี่ย

บางคนก็คืนบางคนก็ไม่คืน

อย่างเดียวเลยคือทำยังไงทำยังไง

ผมเป็นอย่างนี้ผมเนี่ยเออ ไก่จ๋าได้

คนร้องไห้ แต่คล้าย

เจ้าน้ำตา ร้องได้

จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย
ตลอดการแข่งขันตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลง
เพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
ทั่วประเทศนะครับที่เป็นแฟนรายการของเราและกำลังเปิดเครื่องรับทีวีของท่านนะครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ แน่นอนครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที ค่ะ
พบกับเราสองคนและเหล่านักสู้ชีวิตได้
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
กติกายังคงเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ
ไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเพราะร้องครบสิบเพลง
รับไปเลยหนึ่งล้านบาท
ง่ายกว่านี้ไม่มีแล้วครับคุณผู้ชม
ไม่มีอีกแล้วหรือว่าไม่ต้องมาเอาเงินล้านก็ได้ค่ะ
เอาที่คุณผู้ชมเอาไปได้ก็สามารถเอาไปทำให้ชีวิตดีขึ้นได้
แบบนี้ก็เต็มใจจะให้ทุกคนเลยล่ะค่ะที่มีความสามารถเอาเพลงนะ
มาแลกกันนะคะอย่างที่ทราบกันดีครั้งที่แล้ว
เราอยู่กันกับพี่แปรนะคะชายหนุ่มที่มีหัวใจเบิกบานกว่าสังขารไปเยอะมากเลยค่ะ
ดูแล้วก็ทำให้มีแรงฮึกเหิมแล้วก็
ใครที่กำลังหดหู่อยู่ตอนนี้นะเป๊กบอกเลยว่าไม่ควรทิ้งหน้าจอไปไหนเลยค่ะ
งั้นเราไปชมภาพชีวิตของพี่เขาก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายแปรนามสกุลนพมาศ
ครับ อายุ สี่สิบห้า ปีครับ อยู่บ้านแพงพวยหมู่ที่หนึ่งตำบลนางรองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ผมมีคติเตือนใจว่า ผมจะสู้ต่อเมื่อยังมีแสงตะวัน ฉันจะสู้ของฉัน จนกว่าตะวันจะสิ้นแสง อดีตผมไม่หวนกลับ ผมจะนับวันข้างหน้าเพื่ออนาคต ถึงแม้นี่ผมจะน้อยนิด แต่ชีวิตผมก็ต้องสู้ยาวไกล เกิดเป็นไก่ก็ต้องชน เกิด

ก็ต้องดิ้นรนสู้เพื่อจะไม่ให้เป็นภาระของพ่อแม่และพี่น้องผมก็มีพี่น้อง พิการด้วยกันอยู่สามคนครับนี่แหละครับพี่น้องของผมสามคนครับที่พิการเหมือนกันครับพี่แดงอายุสี่สิบเก้าปีแล้วครับ ผมเป็นโรคโปลิโอครับที่แรกก็เดินได้ได้ปั๊บพอไปไปแข้งขามันอ่อนแรงไปนะครับ ก็เลยเลยเลยเดินไม่ได้เลยครับอยู่บ้านก็เลยทักเหทักไอ้นี่เลยครับผูกเหสารเหนะ

อย่าไปท้อถอย เมื่อเราเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ต้องรับความจริง เราต้องสู้อยู่ให้ได้เหมือนกับคนอื่นเขาเขาอยู่ได้เราต้องอยู่ได้ครับ เราสามคนพี่น้องจะไม่ทอดทิ้งกันครับ
ทุกวันนี้ผมทำสองอาชีพนะครับ หนึ่งผมมาเลี้ยงไก่ขายครับไก่พื้นบ้านครับผม แล้วก็ผมซ่อมรถปะยางรถจักรยานครับ
แผลละสิบบาทครับมอเตอร์ไซค์แผลละยี่สิบบาทเติมลมยางจักรยานนี่ล้อละหนึ่งบาทมอเตอร์ไซค์ก็ล้อละสองบาทตอนนี้ปัญหาของผมคือปั๊มลมของผมมันเก่าครับสามสิบปีครับเวลาจะใช้แต่ละทีบางทีมันต้องเอามือช่วยดันแล้วมันก็เก็บลมไม่อยู่ด้วยครับมันซึมได้แล้วมันผุมันจะระเบิดวันไหนผมก็ไม่รู้อยากได้อันใหม่มาใช้ใหม่ครับผมถ้าผมมีปั๊มลมตัวใหม่ลูกค้าเขาก็จะ
บริการกันเยอะกว่านี้ครับ
นี่คือสภาพห้องนอนของผมครับ ผมนอนอยู่กับไก่ครับ เดี๋ยวผมจะนอนให้ดูนะครับ เวลาผมจะขึ้นผมต้องใช้หม้อขึ้นครับ
แล้วก็ขึ้นไป แล้วก็ทิ้งตัวนอนเลยครับแบบนี้แหละครับ
ส่วนอันนี้ผมจะเอาไว้ใส่หลอดไฟ เวลายามหนาวจะจัดไว้อบผมครับ ให้มันอุ่นครับ
นี่คือพ่อกับแม่ของผมที่ผมรักมากที่สุดครับ
แม่มีลูกเก้าคนพิการสามคนแม่ไม่ได้พาไปฉีดวัคซีน
เพราะว่าเราจน ไม่มีเงินจะขึ้นรถขึ้นอะไรไปนะ
ผมก็มีความฝันว่าสักวันหนึ่งผมจะมีเครื่องมือทำมาหากินให้เพียบพร้อม
จะได้มีอนาคตไปดีกว่านี้นะครับ
ผมจะหาเงินมาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ผมครับ
ผมรักพ่อรักแม่เด้อ
คราวที่แล้วนะฮะเราพูดคุยกันไว้นะครับ
บางส่วนเรียกว่าพอหอมปากหอมคอนะครับ
ก็เวลาหมดลงซะก่อนก็เลยยังไม่ได้ร้องเพลงกัน
มาวันนี้ได้แข่งขันกันแน่นอน
แล้วเราก็จะมาพบพูดคุยกับเขาเพิ่มเติมด้วย
มาพบกับเขาเลยนะครับคุณแป้
สู้งานสู้ชีวิตแม้ชะตาลิขิต
ให้ร่างกายพิการเชิญครับ

มีคุณแม่มีพี่น้อยมีพี่แดงนะคะที่นั่งอยู่ข้างล่าง
แล้วก็พี่แปรอยู่บนนี้แล้วก็มีพี่ป่า

แล้วก็อีกสี่ท่านเนี่ยเป็นพี่น้องของคุณแปร
คุณแม่สุนทรมีบุตรด้วยกันเก้าท่าน

ส่วนที่อยู่ตรงกลางนั่นก็คือคุณแดงนะครับเป็นพี่
คุณแปรอีกทีแล้วก็คุณป่าเป็นคนที่หก

คุณแม่ พี่แปรเขาเป็นคนยังไงคะ เป็นคนแบบนี้แหละ
คุยหนี คุยหนี
เขาเป็นมาตั้งแต่เล็กเลยไหมเป็นคนล่าเริงอย่างนี้มาตลอด
เขาเป็นตนใหญ่แล้วไปโรงเรียน

เขาก็ช่วยแม่ทำมาหากิน
อยู่ ทุกวันนี้เขาก็ทำงานของเขามีงาน พอดีมาเครื่องเสีย
นี่แหละเขาก็ไม่ได้ทำ ค่ะ แม่เป็นห่วงอะไรพี่แปรมากที่
ก็ได้ลูกคนน้อยนี่แหละนี่ อยู่ติดดูแล
พี่นางช่วยดูพี่ทั้งสามคน

ถ้าร่างกายสมบูรณ์ เหมือนคนปกติทั่วไปอยากเป็นอะไร?
เมื่อก่อนผมก็ฝันว่าผมก็อยากเป็นทหารไปจับใบ
ยำไม่ได้กับเขาเลยแต่มันหมดโอกาส

ได้คุยได้ได้รักษาชาติได้อะไรอย่างนี้นะ
ที่นี่มันไปไม่ได้เราก็มีความฝันคือว่า
ทำยังไงกูจะได้มีเงินให้แม่กูใช้ ณตอนนี้ปัจจุบันเลยความฝันของพี่แปรอย่างเดียวเลยคือทำยังไงทำยังไงจะมีเงินให้แม่ได้ใช้ ครับ เพราะว่าแกลำบาก เองที่เป็นลูก
จะหาเงินให้แกกลับเป็นอย่างนี้เหรอทำยังไง

ไม่รู้ว่าคุณแปรจะสามารถ

สำหรับนักสู้ชีวิตทุกคนนะครับ

มารายการของเราต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุน

เอาหกหมื่นไปทำอะไรบ้างพี่แปร

กำลมนี่ก็ มันก็ทุกวันนี้ก็ประมาณห้า

แล้วถ้าเหลือล่ะอ่าเหลือ
ถ้าเหลือผมก็จะให้แม่ครับ ให้แม่
บาทสี่เพลง

และมีตัวช่วยสามตัวช่วยพี่แปรค่ะ ครับ

ถ้างั้นแข่งเลยนะ นะถ้างั้นแข่งเลยนะ ครับผม

เดินทางมาจากบุรีรำครับคุณแปรพร้อมกับ
ครอบครัวเดินทางมาไกลทีเดียววันนี้

ก็ต้องการหกหมื่นสี่เพลงนะครับ
เรามาเริ่มกันที่เพลงแรก

อินโทรเพลงที่หนึ่ง มาครับ

อ่า

ซี่คุณคุณ คุณคุณ
แฟนน่ะนอนกับเขาทุกคืนเลยอะ ครับ

มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายนะครับคุณแปร
เลือกใช้ได้สามแผ่นตลอดทั้งการแข่งขัน

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

อยากให้ได้เงินหกหมื่นตามเป้าไปนะพี่แปรนะ

เพลงนี้หมื่นนึงเลยนะแม่

ก็มาถึงเพลงแรกไม่ใช้ตัวช่วยนะครับ

เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน

สู้ค่ะ ครับผม ใช่ใช่ใช่ ได้นะ
โชว์
โชว์

ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
มันเหมือนเสียงคนร้องไห้
แต่คล้ายชายเจ้าน้ำตา
เสียงนี้คือเสียงคนปวดอุรา
จึงร้องครวญหาไก่จ้าหลบหน้าไปไหน
ไก่จ๋าขอเพียงห่างตาเหลือบมอง
ฉันกลายเป็นคนเศร้าหมองฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ
หรือลืมสัญญาที่เธอให้ไว้
ชาตินี้จะไม่รักใคร ฉะไหนถึงผิดวาจา
ข่าวเขาว่าไก่มีแฟนใหม่ คงร่ำรวยกันใหญ่
สุขใจอยู่กับเงินตรา แต่กายรู้ไหม เมื่อยามกายยิ้มเต็มหน้า
หัวใจช
นแทบบ้า นอนนองน้ำตาอยู่นา
ไก่จ๋าแม้ว่าฉันต้องผิดหวัง
ที่ฉันไว้เพียงลำพัง จงลืมความหลังเมื่อวาน
ที่อย่างนี้ ใจมึงตรวจอุราไปเลย
เลิงกอยหาไก่จ๋า

คุณแปรก็ร้องออกมาเนี่ยแรก
ร้องมาชัดแต่ตอนหลัง
รู้สึกเนื้อมันจะสับสนนิดนึง อื ม อืม เออ เวลาเราส้มมันคือส้มได้ไปนี้ คุณแปรร้อง ร้องได้ให้ล้าน